เรื่องของพระทุดงหน่อยนะฮะพระทุดงท่านได้โพสต์คลิป
คุณเขียนมาสอนใครเห็นก็แหมสาธุแต่ขออนุญาตหลวงพ่อหัวเราะซะหน่อย
รู้สึก คือหลวงพ่อเดินทุดงกันแล้วก็ไปเจอวัวฮะ
วัวมันไม่ให้ผ่านครับ ไปดูนะครับ ใช่
เมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่อง เด้อครับ แค่ออกมาถอนเกือบได้นอน
ออกมาจิบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสือเขาเขายิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โตทัน ตั้งใจว่าสิเมากระโดกเหล้า
เพียวเพียวเกือบถึกใส่เดียวไฟละเสียวสันหลัง จังแม่นเพิ่นเป็นตาสังแท้
นี่ฮะ ใช่ครับตัวเดียวตรงนี้ตัวเดียว โอ้โหเจ้าวัว
คือสุดท้ายต้องมีหลวงพ่อรูปหนึ่งที่ไปดึงเชือกวัว แล้วก็ให้รูปอื่น ใช่
เนี่ยได้เดินผ่านกันไปก่อนค่ะพระทุดงท่านมาเป็นกลุ่มนะฮะ
เพลงเราไม่ได้ใส่นะครับทุกผู้ชมครับ มาพร้อมคลิปอยู่แล้วนะคะ
มาพร้อมคลิปครับเพลงของพี่อีทโปรงลางสะออนเขา
คนที่โพสต์คลิปก็คงจะแบบอยากใส่ให้มีสีสันหน่อย
คลิปนี้เผยแพร่โดยพระสุวัสดิ์เตวธรรมโมนะครับ
ก็เป็นภาพเหตุการณ์ขณะกำลังเดินทุดงพร้อมกับพระเพื่อนนะ
ที่ไปกันเป็นกลุ่มคณะนะครับก็อยู่กลางทุ่งนานะฮะ
แล้วก็เจอกับวัวตัวนี้แต่ไม่มีใครได้รับอันตราย
ไม่มีใครรับอันตรายนะครับคนที่เห็นคลิปแหมก็บอกอดที่จะหัวเราะไม่ได้นะครับ
แต่ก็ปลอดภัยกันดีก็สบายใจกันไป
หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปนะครับพระสุวัสดิ์ท่านลงคลิปล่าสุด
ครับ ก็เดินทุดงกันอีก ทีเนี้ยยิ่งกว่าตัวเดียว
ท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอนเดี๋ยวไปดูนะฮะอีกคลิปหนึ่งนะครับ
ผ่านกลางหมู่บ้านแห่งหนึ่งคาดว่าจะอยู่ที่นครราชศรีมา
นะฮะนี่ครับท่านผู้ชมครับทีนี้หลายตัวเลย
แต่วัวมันหลีกหลวงพ่อแล้ว อ่ามันหลีกแล้ว แต่ก็ท่าทางพระท่านก็กลัวๆอยู่นะ ใช่ใช่
ออกนี่ครับ ยังกังวลอยู่ กังวลจากคลิปเมื่อสักครู่
อันนี้เป็นหลังเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้แม่หมู่บ้านนี้เนี่ย วัวเยอะดี ค่ะ
อย่าหักเลย เฮ้เฮ้เฮ้ ไปไปเออ เออไอ้นู่นนู่นนู่นไอ้ไอ้ตัวแม่มันนู่น ไปไป เออเออไปไปไป ไปไปไปเออไปไป ไปเลยไปเลย เออเออไปไป ค่ะพระท่าน ก็กังวลละค่ะก็ต้องหลบหลบแบบ อืมครับใช่ครับ
แต่ถ้าคนไม่ค่อยคุ้นชินเดินผ่านฝูงวัวฝูงควาย
ก็จะต้องแหยงนิดนึงหน่อย
อาจจะเป็นช่วงที่ชาวบ้านเขากำลังเอาวัวออกไปกินย่า
ไปตามทุ่งนาไปตามหมู่บ้านเนี่ยพระท่านเดินทุดงออกจาริกบุญกันเนี่ย
ก็คงจะผ่านกันพอดีแล้วก็เจอเยอะเพราะว่าชาวบ้านเขาเลี้ยงวัวกันเยอะ นะคะ
ท่านก็มาโพสต์เอาไว้นะฮะ ค่ะ อ่าก็อนุโมทนาสาธุครับ